ตามต่อความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโมนะครับแม่ เต้มงคลกิจ
กับทนายกฤษณะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหล่องเรือขึ้นฝั่งล่องเรือขึ้นฝั่งสลับกันแบบนั้นฮะ
ไปหาอะไรคุณหาหลายอย่าง หาใบไม้แห้งหาฝักของต้นทองกวาว เออใบไม้แห้งด้วย
แล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำจะเอาไปเปรียบเทียบกับน้ำในกระเพาะในร่างของคุณแตงโม
ยังคงตามหาหลักฐานหลักฐานเต้ที่ต้องการเมื่อวาน
มันเกิดขึ้นหลังจากที่เต้ทนายกฤษณะแล้วก็บังแจ๊กเขามีการไลฟ์มีการพูดคุย
กันบอกว่าเจอผ้าผ้าลูกไม้ลายจุดนะ นะครับใช่ค่ะ
แล้วก็ผ้านั้นมีใบไม้ติดอยู่นะฮะทีนี้ฮะเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะ
แล้วก็ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยลงเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวาน
ตั้งแต่สักประมาณสิบเอ็ดโมงนะฮะตั้งแต่ท่าน้ำนนถึงสะพานพระรามเจ็ด
ตามหาของที่น่าสงสัยนั่นก็คือใบไม้นะครับ
ซึ่งสสเต้เนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงเรือแบบนี้นะฮะสำรวจทางน้ำ
แล้วก็มองไปริมฝั่งนี่มองไปมองมาเอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นน่าสนใจ
น่าจะมีต้นไม้ที่ปลูกอยู่ข้างฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
ดังนั้นครับเขาก็เลยสำรวจตรวจสอบทั้งหมดสี่จุด
คือบริเวณท่าเรือใต้สะพานพระรามเจ็ด
แล้วก็เต้ไปเจอใบทองกวาวแห้งตกอยู่
ส่วนต้นถูกตัดออกเหลือแต่ต่อ

คือต้นเนี่ยถูกตัดออกไปแล้วนะฮะเจอใบทองกวาว
แต่จริงเต้บอกว่าอยากเจอฝักมัน
เพราะว่าเท่าที่ดูจากที่บังแจ๊กเขาไลฟ์วันนั้น
ว่ามีเหมือนใบเหมือนฝักอะไรติดอยู่นั่น
มันน่าจะเป็นฝักทองกวาว
แต่ทีนี้ทองกวาวถูกตัดต้นไปแล้วใช่ไหมฮะ

เหลือแต่ใบแห้งที่ตกอยู่ตามพื้นไม่เป็นไร
เก็บใบมาก็ได้ เตรียมจะเอามาตรวจสอบนะครับ

เดินตามท่าน้ำนั่นแหละเดินลุยถอดรองเท้าเลย

แล้วก็พอลงเรืออีกทีก็เก็บตัวอย่างน้ำ
จุดฮะที่ประตูระบายน้ำคลองบางกรวยนะครับ
รวมถึงฝั่งตรงข้ามนะฮะ
แล้วก็มีการเก็บทรายเก็บโครนในน้ำ
เพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบกับโครนที่อยู่ในร่างของคุณแตงโม
ส่วนโครนและทรายใต้น้ำเดี๋ยวจะให้นักประดาน้ำเนี่ย
มาดำน้ำดูอีกมาเก็บโครนและทรายใต้น้ำไปอีกนะครับ
จะนำหลักฐานทั้งหมดส่งให้คุณหญิงหมอพรทิพย์
และกรรมาธิการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง

โอ้โหเมื่อวานก็ลุยกันอยู่เยอะเลย
ถ้าไปดูในไลฟ์ของคุณเต้กับคุณกิจสนะ
เขาจะเห็นภารกิจเริ่มแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าเลย
ตอนที่ลงเรือขึ้นท่าน้ำต่างเนี่ย
ก็จะมีภาพบรรยากาศตอนที่ไปหาหลักฐาน
ใช่ที่เขาถอดรองเท้าลุยขึ้นไปบนฝั่งด้วยนะครับ

เอายังไงอะนี่ต้องเดินทางไปอเมริกาอีกไหมทำวีซ่าอะไรยังไง
ไม่แล้วคุณเต้บอกว่ายุ่งยาก

เปลืองด้วยนะฮะดังนั้นเดี๋ยวบังแจ๊กเขาส่งมา
แล้วก็ทนายเต้เออทนายแล้วไม่ใช่ทนายแล้ว
บอกว่าแจ็คเนี่ยเขาแจ้งไว้ว่าส่งผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หมดหน้าที่ของผมของจริงหรือของปลอม
ไว้รอดูกันนะครับเมื่อมันมาถึงเมืองไทย
นี่ค่ะแล้วก็สีแดงหน้าจอนี้
คือที่บางแจ๊กเนี่ยเขาโพสต์นะว่าส่งไปเรียบร้อยแล้วครับ
ที่ผมอ่านให้ฟังว่าส่งผ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนหลักฐานชิ้นนี้ผ้าชิ้นนี้
ถ้ามาถึงมือของสสเต้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ความจริงอีกนะ
ก็ต้องมาดูนะไอ้รอยแดงคราบแดงตรงนี้
เป็นคราบลงคราบเลือดอะไรหรือเปล่า

ทีนี้เรื่องของผ้านะเมื่อวานเราก็สัมภาษณ์คุณฮิปโปเหมือนกัน
คุณฮิปโปบอกว่าผ้านี้มันเป็นผ้าโหลนะ

นี่ไงนักข่าวของเราก็เลยลองไปเดินสำรวจดู
นักข่าวของเราไปที่ตลาดพาหุรัฐค่ะ
ปรากฏว่ามีภาพแบบนี้ลักษณะแบบนี้ขายอยู่
ดูทั้งเนื้อผ้าเอ่ยดูทั้งลายมันใกล้เคียงกันมาก

นักข่าวของเราก็เอาผ้ามาเทียบเคียงลายเลยค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอนักข่าวของเราได้ผ้ามานะ
ก็ถามทางหมอหมู รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ซึ่งเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช
มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธให้หมอหมูช่วยช่วยวิเคราะห์หน่อย
วิเคราะห์ผ้านี้แล้วพอดูรอยต่างๆที่ตอนแรกบังแจ๊กเขามีการไลฟ์ใช่ไหม
แล้วเห็นเหมือนเป็นคราบสีแดงก็เอ๊ะเป็นคราบเลือดหรือเปล่านี่คุณผู้ชมดูค่ะ
จากการสังเกตเนี่ยที่ บอกว่าเป็นรอยเป็นคราบคล้ายเลือดเนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเลือดจริงเนี่ยเลือดที่ไหลออกมามากๆเวลาลงไปอยู่ในน้ำเนี่ย
คราบสีแดงหมอหมูบอกว่าจริงมันน่าจะแผ่กระจายใหญ่กว่านี้
แล้วหมอหมูก็บอกด้วยว่าเรื่องของกลิ่นเรื่องของสีแล้วก็สภาพของผ้า
ตามขั้นตอนการเก็บวัตถุพยานเนี่ยนะเขาจะไม่เก็บในถุงพลาสติก
แล้วหมอหมูเองเนี่ยก็ยังไม่กล้าฟันทงว่าผ้าที่บังแจ๊กมีอยู่เนี่ย
มันเป็นผ้าเดียวกันกับของคุณตังโมหรือเปล่าแต่สงสัยไงว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นผ้าเดียวกันจริงๆ
อันนี้ถือเป็นวัตถุพยานสำคัญเลยนะควรจะอยู่กับพนักงานสอบสวน
แต่แปลกทำไมหลักฐานนี้มันถูกส่งไม่ได้อยู่ในไทยด้วย
ข้ามประเทศไปถึงสหรัฐอเมริกา

อันนี้ก็คือสิ่งที่หมอหมูตั้งข้อสังเกตนะคะ
ส่วนเรื่องผ้ามีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ก็คือเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอาบรีรัฐเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าไม่เชื่อนะว่าผ้าที่บางแจ๊ก
เอามาโชว์เป็นของจริงเพราะมันมีพิรุธหลายอย่าง

เช่นผ้าดูใหม่เกินไปคราบเลือดชัดเกินไป
เพราะว่าถ้าผ้าจมน้ำคราบเลือดต้องจาง
หรือว่าถ้าเลือดออกในน้ำเลือดต้องจางอะไรแบบนี้นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนมีเชือกผูกเอว
ติดอยู่กับผ้าของบางแจ๊ก
ซึ่งในความเป็นจริงต้องไม่มีเชือกผูกเอวแล้ว
เพราะตอนที่เอาร่างของคุณแตงโมมาผ่าพิสูจน์เนี่ย
ผ้าหรือว่าเชือกผูกเอวเห็นไหมเชือกแบบนี้

ยังผูกอยู่ที่ร่างของคุณแตงโม
ใช่คือยัง ผูกอยู่ ที่ศพก็เลยงง ไงว่าอ้าว แล้วอันนี้คือยังไง เออ เหมือนเป๊ะ เลยเหมือนเหมือน เหมือน เหมือนเป ใช่
และอันนี้ยังมีเชือกผูกเอวอยู่
เพราะว่าถ้าผ้าหลุดไปมันจะต้องเหลือแต่ผ้าใช่ไหมคุณ
มันจะไม่เหลือเชือกผูกเอวแล้วไม่เหลือผ้าผูกเอวแล้ว
แต่ที่บังแจ๊กเอามาโชว์เนี่ยยังมีผ้าผูกเอวอยู่นะครับ
นี่คือสิ่งที่ทางว่าที่ร้อยตรีธนกิจสงสัย
แต่ทีนี้นะเมื่อวานที่เราสัมภาษณ์คุณเต้มงคลกิจเนี่ย
คุณเต้มงคลกิจกล่าวถึงกรณีนี้ด้วย
เรื่องของเชือกผูกเอวของผ้าคลุมสีขาว
ว่าจริงแล้วติดอยู่กับร่างของคุณแตงโม
มีผ้าที่หายไปเท่านั้นหรือมีเชือกอยู่ครบถ้วน

ผมได้ดูรูปผ้าของบังแจ๊กแล้ว
ผมก็พบว่าไม่มีเชือกนะ
คาดว่าท่านเลขาน่าจะเข้าใจคาดเคลื่อน
จากนี้จะไม่เอาผ้าผืนนี้ไปจากบังแจ๊กเองที่สหรัฐอเมริกา
เพราะอย่างที่บอกไปติดปัญหาเรื่องวีซ่าเรื่องการเดินทาง

แต่ผมก็ยืนยันผมดูแล้วมันไม่มีเชือกผูกเอว
แต่คุณทีมข่าวก็เลยไปย้อนดูอีกครั้งหนึ่งการไลฟ์เนี่ย

เดี๋ยวรอแล้วกันนะรอว่าคุณเต้ได้รับผ้านี้มาแล้ว

เราก็เคยรายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วนะคะว่าทนายตั้
เนี่ยก็เคยมีการออกมาโพสต์เรื่องของการเสียมงเสียหมาอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
ที่บอกว่าโทรมาคุยกับผมแล้วก็บอกเรื่องลูกไล่หรือว่าทันเกมหรือแข่งกับใคร
กับบอกว่าขออำนวยความยุติธรรมให้ประชาชน
พวกคำพูดเหล่านี้ล้วนแต่งเติมให้สัมภาษณ์สื่อทั้งสิ้น
สสเต้เนี่ยโทรหาผมคำแรกพูดก่อนเลยว่า
เฮ้ยน้องว่าพี่ออกสื่อขนาดนั้นเลยเหรอน้ำเสียงแบบข่มผม
อันนี้คือทนายตั้มบอกนะ ทีนี้ผมก็เลยสวนกลับว่าเป็นถึงสส. ครับ
อย่าโดนหลอกอะไรง่ายแล้วก็เล่าเรื่องบังแจ๊กให้กับสสเต้ฟังไง
คุยกันไม่นานอย่าบิดเบือนออกสื่อให้คนเข้าใจผิด
จำได้ไหมที่ทั้งโทรทั้งไลน์หาผมหลายรอบ
ขอให้ผมช่วยแชร์โพสต์ของตัวเองบอกว่าเพจผมคนตามเยอะ
ช่วยแชร์พี่หน่อยเราพวกเดียวกันแต่ผมไม่แชร์ให้
ทนายตั้มโพสต์ด้วยนะ บอกว่าผมไม่โง่นะครับ
รู้เจตนาดีว่าต้องการอะไรกับคดีนี้
อย่ามาเก็บคะแนนนิยมทางการเมืองกับการสูญเสียแบบนี้

แล้วก็ล่าสุดนะนายมงคลกิจหรือว่าสสเต้นะ
ก็โพสต์สองชั่วโมงเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แหละครับแฮชแท็กไว้เลย
บอกว่าการได้ลงมือทำนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสีย
มีคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์แต่ถ้าข้อดีนั้นเกิดประโยชน์สุข
ความยุติธรรมที่ให้กับประชาชนทุกชนชั้นแบบเท่าเทียม
แม้มีข้อเสียระหว่างทางจะเกิดขึ้นกับตนเอง
ถูกตำหนิต่อว่าว่าเราโง่แต่ขยันก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ
เพราะเราได้ลงมือทำ
อันนี้สิ่งที่สสเต้นะได้โพสต์ออกมาล่าสุด
มาสองชั่วโมงที่แล้วนะฮะ ใช่ค่ะ